พาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันหน่อย
มีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี่เอง

เกิดขึ้นที่กรงปีนังจังหวัดยะลาค่ะ
คือมีคนร้ายยิงเข้าใส่จุดตรวจร่วมสามฝ่าย
จนทำให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำจุดตรวจนะคะได้รับบาดเจ็บไปเก้านายค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่
เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะยังคงกบดานอยู่ในพื้นที่รอยตะเข็บระหว่างสามอำเภอของจังหวัดยะลานะคะ
เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดเข้าเก็บกู้วัตถุต้องสงสัยที่ริมถนนบริเวณชุมชนตลาดกรงปีนังหมู่เจ็ดตำบลกรงปีนังอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลา
อย่างที่บอกค่ะว่ามีคนร้ายเนี่ยค่ะดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
คนร้ายยิงใส่จุดตรวจร่วมสามฝ่ายช่วงกลางดึกนี่เองทำให้ตำรวจประจำจุดตรวจบาดเจ็บไปเก้านาย
มีการเก็บกู้กันจนสำเร็จนะคะคาดว่าคนร้ายเนี่ยต้องการล่อเจ้าหน้าที่ที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็กดระเบิดซ้ำ
หลังเกิดเหตุค่ะพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทรณสินผู้สาระ
ตำรวจในพื้นที่ออกติดตามไล่ล่ากลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุครั้งนี้อย่างเร่งด่วนเพราะว่าเป็นการกระทำที่
คือเขาจะเน้นแบบนี้นะคะจะไปติดตามนายอุบัยดีละรอมลี
และนายอาบัติเจ๊อาลีที่มีข้อมูลว่า
เป็นผู้นำกลุ่มคนร้ายเข้าไปก่อเหตุ
ระหว่างอำเภอกรงปีนังอำเภอยหาและบรรนังสตา

ขณะที่นางวันนิพาคงถาวรประหลัดอำเภอ
ทำหน้าที่เยียวยาจังหวัดยะลาก็เข้าไปเยี่ยม
ไปสอบถามผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ

ตำรวจบาดเจ็บไปเก้านายค่ะคุณผู้ชม
ในจำนวนนี้เนี่ยมีสองนายที่บาดเจ็บสาหัส
คือสิบตำรวจรีสุไฮมียะก่อตุง
และสิบตำรวจรีประกิจชูทรัพย์
ถูกระเบิดและถูกยิงที่บริเวณต้นคอและลำตัวนะคะ
ต้องนำเข้าห้องผ่าตัดเป็นการด่วนค่ะ